วางอยู่ที่แผงที่ฝรา
ยังไงถึงได้ซื้อเลขนี้อะครับ
จะซื้อเก้าเจ็ดเฉยๆ แรกๆตั้งใจซื้อเลขของหลวงปู่ทวด
ใช่ครับ ก็ไม่ได้ดูเลขหน้าเลย พอขึ้นรถมาก็คิดว่าคงขอแค่สองตัวท้ายก็พอ เมื่อกี้นั่งทำงานอยู่ก็ลุกเลย แล้วก็ ผมว่าครับ ได้ทั้งหมดก็
หกสิบล้านใช่ไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ